ของกำนันนกนะครับหลังจากฟังการแถลงจากทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเมื่อช่วงเบรกที่แล้วนะครับไปดูคืบหน้าส่วนอื่นๆเรื่องของการทุจริตการประมูลโครงการในบริษัทในเครือของทางกำนันนกนะครับโดยเฉพาะการก่อสร้างถนนสองโครงการสองโครงการที่ว่านี้เป็นโครงการต่อเนื่องนะฮะหกร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับทาง ดี เอส ไอ นั้นมีการประเดิมครับ
ซึ่งมีบริษัทรับเหมาเนี่ย ถูกเรียกให้ข้อมูลทั้งหมดห้าสิบแปดบริษัท
วันนี้ครับพนักงานสอบสวนนัดเข้ามา ยี่สิบ บริษัท
แบ่งเป็นบริษัทที่ซื้อซองในโครงการประกวดราคาจ้างเหมาก่อสร้าง
ทางหลวงหมายเลขสามเจ็ดห้าสายอำเภอดอนตูมถึงตำบลลำลูกบัว
ในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อันนี้เป็นโครงการแรกนะครับ
โดยวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์จำนวน สิบ บริษัทครับ
คือโครงการนี้มีคนซื้อซองทั้งหมดสามสิบสามบริษัทอ้าวถึงเวลาจริงครับ
ยื่นซองเสนอราคาแข่งกันแค่สี่บริษัทเท่านั้นเอง หายไปประมาณยี่สิบเก้าบริษัท ค่ะ
อีกโครงการครับคุณผู้ชม การประกวดราคาก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสามเจ็ด
สายตำบลลำลูกบัวไปบรรจบทางหลวงเส้นสามสี่หกปีงบประมาณหกสี่อีกจำนวนสิบบริษัท
โครงการนี้ครับคนซื้อซอง สามสิบสอง บริษัทยื่นจริงเพียงแค่ สาม บริษัทเท่านั้น
ส่วนบริษัทอื่นที่ยังไม่ได้ให้เข้าให้ปากคำวันนี้จะมาให้อีกรอบนึงนะครับ
หลังการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่หนึ่งในพยานซึ่งเป็นตัวแทนบริษัทยื่นซื้อซอง
ในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอบคำถามนักข่าวสั้นๆบอกไม่รู้จักบริษัทกำนันนก
ไม่เกี่ยวข้องกับการหัวประมูลนะครับแล้วก็ท่านนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้ถูกข่มขู่

ษัทที่เข้ามาเนี่ยนักข่าวพยายามจะสอบถามข้อมูลปรากฏว่าไม่มีตัวแทนรายใดให้ข้อมูลนะฮะหลายคนก็เดินไปเลยท่าทีเรียบเฉยไม่ได้เอ่ยปากพูดคุยกับสื่อมวลชนในวันนี้